ไปที่อ่างทองมีวัดที่อ่างทองนะครับ
บอกว่าใครเห็นโอ่งนี้แล้วช่วยแจ้งหน่อยครับ

เป็นต้นรัตนโกศิลป์หรือว่ากลางรัฐนโกศิลป์นะครับ
วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
มีโอ่งน้ำที่ชาวบ้านนำมาถวายตั้งเรียงรายอยู่ที่ลานวัด
เป็นลวดลายปกติของโอ่งน้ำทั่วไปนะครับ
ทั้งมีมังกรทั้งหงหรือนางเงือกก็เห็นได้เป็นปกตินะครับ
แต่มีโอ่งน้ำอยู่หนึ่งใบ ตั้งอยู่หน้าเรือนประพาสต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
มีรวดลายแปลกตากว่าโอ่งน้ำที่เคยเห็นล่ะครับ
ลวดลายของโอ่งน้ำใบนี้วาดเป็นสามกรอบ
ส่วนแรกเป็นรูปพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับเป็นรัศมี ครับ
ด้านล่างเป็นรูปจักรมีเสือสองตัวนั่งประกบสองฝั่ง
ส่วนลายในกรอบที่สองเป็นเรือสุพรรณหงษ์
มีฉากเป็นวัดอรุณราชวราราม
และกรอบที่สามเป็นภาพมังกรจีนนี่ครับภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ ครับ
พระธรรมธรจิรายุทธ์เลขาธิการเลขานุการวัดเล่าว่า
ใบนี้ได้พบอยู่ใต้กุฏิหอสวดมนต์
พร้อมกับโอ่งใบอื่นอีกสิบกว่าใบ
ทางวัดได้นำมาทำความสะอาดเพื่อนำไปใส่น้ำฝนที่ศูนย์การเรียนรู้
โครงการเกษตรเชิงพุทธแต่พอเห็นลายแปลก
จึงนำมาตั้งไว้ที่หน้าเรือนประพาสต้น
ทางวัดสร้างขึ้นใหม่นะครับบอกว่าเป็นเรือประพาสต้น
แล้วก็นำภาพไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ไปโพสต์เสร็จปั๊บนะครับทางวัดก็บอกว่าใครมีข้อมูล
บอกว่าขอความรู้จักผู้รู้วาดรวดลาย

โดยทางวัดไม่มีหลักฐานยืนยันว่าได้โอ่งใบนี้มาเมื่อไหร่นะครับ
ผลิตขึ้นมาสมัยไหนนะครับ
บางคนบอกว่าเป็นโอ่งในสมัยราชการที่หก

รอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพิสูจน์ด้วยนะครับ
รอเถอะมาดูเถอะนะครับว่าใช่หรือไม่ว่าเป็นรุ่นไหนกันแน่
แต่ทางวัดก็จะเก็บรักษาไว้ให้ดีที่สุดล่ะครับ

แปลกจริงนะครับและสวยงามมากนะครับ
เป็นรายทรงมีเรือสุวรรณหงษ์มีฉากเรือบรุณราชวราราม
ครับ นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ ไปได้ที่วัดทรงเสวยนะครับ พระท่านก็อยากรู้ที่มาที่ไปนะ ครับ ถูกต้องค่ะ